ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดสนิทเหลียวมองรอบกาย
คนใกล้ตัวเพื่อนสนิทจะกลายเป็นคู่ชีวิตได้
คนมีคู่รักอาจจะต้องห่างกันจากภารกิจการงาน
คนมีครอบครัวระวังมือที่สาม
สุขภาพมีอาการไมเกรนระวังอาหารการกิน
หมักดองของมืนเมาจะทำให้เสียสุขภาพ
เสียโอกาสการงานระวังเดินชนสิ่งกีดขวางทำให้บาดเจ็บศีรษะ
การเงินมีรายได้ที่เข้าเป็นระยะ
แต่ไม่พอกับรายจ่ายที่เข้ามาเป็นระลอก
ทำให้เงินค่อนข้างฝืดต้องถอนเงินออมมาใช้
หนี้ทวงบ่อยขึ้นอย่าสร้างหนี้เพิ่ม
การงานมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างให้ใจเย็น
ระวังมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน
ที่คิดโครงการใหม่จะไปได้ดีประสบความสำเร็จ
ส่วนที่มองหางานใหม่ให้รอไปก่อน ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐ